แต่เรื่องของกุมารหลาย ที่เขาก็มีกุมารที่แตกต่างกันออกไป อา
อย่างเช่นที่จังหวัดกำแพงเพชร
เขาก็มีกุมารปิ่นเพชรที่เขาว่ากันว่าก็ดังไม่แพ้ไอ้ไข่นะ
พาไปที่นี่เพราะเขามีการทำพิธี
สาธุชนมากันเพียบครับที่จังหวัดกำแพงเพชรนะ
วัดเชตะวนารามหรือว่าวัดน้ำดิบ

วัดนี้ดังแล้วเขามีพิธีไหว้ครูประจำปีน้องใบตอง
ปีนี้เป็นครูบาโชคชัยที่เป็นคนนำในการทำพิธีนะฮะ
ก็ที่รู้กันแหละเทพกุมารปิ่นเพชรเนี่ย

นี่นี่กุมารปิ่นเพชรของที่นี่เป็นอย่างนี้
ก็จะมีลูกศิษย์ผู้ที่ศรัทธามารอชมของเด็ด

จากไหน ขันน้ำมนต์ครับ ขันน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์เขาบอกว่า ที่นี่

ทะลุจอออกมาแล้วค่ะ
ให้ดูเป็นความเชื่อนะคุณผู้ชมอย่าไปคิดอะไรมาก
เอาหลังจบพิธีไหว้ครูและปลุกเสกเทพกุมารปิ่นเพชร
ทางวัดก็มีโชว์สุดอลังการอันนี้อยากให้ดู

สนุกมากแล้วดูแบบอลังการจริง
เนี่ยแล้วหลายคนผู้ชมเขาดูแล้วก็เพลิดเพลินเขาก็ให้เป็น

รางวัลเป็นสิ่งที่ เหมือนกับว่าสินน้ำใจ

นี่ดูดิโอ้โหนี่สองคนนี้ต้องรู้จิตรู้ใจกันนะ

ใช่พลาดขึ้นมานี่โอ้โห

หมุนติ้วหมุนติ้วยิงประทัดยิงผู้แบบนี้

สุดยอดจริงภายในงานในค่ำคืนนั้นนะครับ

เรียกได้ว่าเป็นการแสดง ที่สุด่ ยอด นี
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของศรัทธาที่มารวบรวมกันของญาติโยม
ใช่นะคะก็เป็นความเชื่อความศรัทธาของชาวบ้านของญาติโยมนั่นเอง